วันเสาร์ที่ผ่านมาต้องบอกว่าชาวบางนาแตกฮือค่ะ
จัดคอนเสิร์ตใหญ่เปิดตัวพรีเซนเตอร์
ที่ไหนคะวงล็อกสไลด์ลงมาเลยค่ะ
เด็กร้องกรี๊ดแบบนี้เป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว
สไลเดอร์ลงมา มีโชว์คอนเสิร์ต มีทำขนมให้เด็กกินอีกต่างหาก
เด็กพอจะร้องบอกหยุดเงียบเด็กก็เงียบฟังหมด
แล้วเขาปังมากคุณผู้ชมเป็นพรีเซนเตอร์เยอะใช่ไหมคะ

ก็เราก็ร่วมร่วมกันรักเด็ก
แต่ว่า ก็ให้เด็กรักเราด้วยแล้วกัน ทำงาน เออ
คือตอนนี้ถ่ายรูปนานกว่าเดิมมาก

อย่างวันนี้ผมนอนค่อนข้างเต็มที่นะ